คุณผู้ชมเดี๋ยวเราพามาดูกันช่วงนี้นะฮะ
บอกเลยว่าตอนนี้โอลิมปิกกำลังคึกคักเลย

จอ

บอกเลยว่าคนนี้ความสามารถเพียบ
ภาษาเอ่ยดนตรีเอ่ยกีฬาเอ่ย
โดยเฉพาะกีฬาเนี่ยชนะเลิศ
ไม่ว่าจะเป็นลีลาหวดพวด
วดหูยเห็นแล้วหวาดเสียว

เก่งได้พ่อได้แม่นะลูกนะ
และล่าสุดวงการทีมชาติต้องสะเทือน
เมื่อเจอลีลาเตะสูงของน้องเป่า
ทรงดีไม่เบาขอบอก
เตะสูงท่วมหัวขนาดนี้แววนักกีฬามาดีมาก
พี่ป้าน้าอาเห็นแล้วน้ำตาปริ่ม
สะใจมากกับลีลาการกระโดดเตะแล้วหมุนตัว
อยากให้โฟกัสที่อินเนอร์สักนิด

มั่นเหมือนปรมาจารย์คาราเต้เข้าสิงยังไงอย่างนั้น
เอ้าปล่อยพลังเพื่อ

เป่าห้าวพ่อบี้ไม่ต้องไว้หนวดแล้วนะจ๊ะ

แปดไหม
เจาะแจ๊ริมจอ

เออเตะแบบนี้รับรองว่าลุ้นเหรียญทองโอลิมปิกได้เลย
ยังมีเวลาฝึกอีกหลายปีนะสำหรับเป่านะคุณผู้ชมนะ